เอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราไปตรวจสอบสถานการณ์ที่ถนนดินสอกันหน่อยนะฮะ
เรื่องของการเคลื่อนไหวการชุมนุมต้านเอเป็กนะครับ
ทีมข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินมีรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบจากถนนดินสอครับ

ทั้งสองท่านครับการชุมนุมที่บริเวณลานคนเมืองณขณะนี้เกิดความตรึงเครียดเกิดขึ้นและความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ภายหลังจากที่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ
มีความพยายามที่จะสลายการชุมนุมอยู่บริเวณจุดนี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือภาพสดณขณะนี้
ตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นได้ถอยร่นออกมาบริเวณกลางซอยดินสอแล้วนะครับ
หลังจากที่พยายามจะผลักดันกลุ่มมวลชนให้เข้าไปยังบริเวณลานคนเมือง
ซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้มาชุมนุมอยู่บริเวณต้นซอย
ก็คือต้นถนนของถนนดินสอนั่นเองที่จะใกล้เคียงแยกอนุสาวรีประชาธิปไตย
ก่อนหน้านี้ที่จะเกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้ตั้งเตาแล้วก็เผาพริกเผาเกลือให้ควันนั้นส่งไปทางตำรวจ
โดยตำรวจนั้นก็นำเอาถังดับเพลิงมาดับบริเวณตรงจุดนั้นนะครับ
ทำให้มีการปะทะกันเกิดขึ้นกลุ่มผู้ชุมนุมก็พยายามที่จะโยนข้าวของใส่ทางตำรวจ
ก็ทางตำรวจก็มีการโยนกลับด้วยนะครับ
หลังจากนั้นมาควบคุมฝูงชนก็เข้ามาเต็มรูปแบบทันที
โดยมีทั้งอาวุธครบมือก็คือมีทั้งโลกกระบอง
รวมไปถึงแก๊สน้ำตาและกระสุนยางนั้น
ยิงเข้าใส่กลุ่มมวลชนทำให้ล่าถอยไป
หลังจากนั้นมีการโยนระเบิด ควันใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วย
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นถอยล่นเข้าไปกลางถนนของถนนดินสอ
ตอนนี้คุณผู้ชมครับมีทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
หมดสติจำนวนหนึ่งรายอยู่บริเวณกลางถนนจนจุดนี้
โดยทางตำรวจควบคุมฝุงชนก็ยังพยายามที่จะประถมพยาบาลอยู่
และรอที่จะให้รถของศูนย์ส่งกลับโรงพยาบาลตำรวจนั้น

ตอนนี้ทางทีมข่าวผู้สำนักยังไม่สามารถเข้าไปด้านในได้
คุณผู้ชมครับว่าทางตำรวจนั้นกันพื้นที่ให้ทางนักข่าวรวมไปถึงชาวบ้าน
อยู่บริเวณ ฟุตบาทเท่านั้นไม่อนุญาตที่จะให้เข้าไป

อย่างที่บอกไปครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามที่จะ
ขอใช้ถนนราชดำเนินในการที่จะเดินไปยังศูนย์
การประชุมแห่งชาติศิริกิจมาตั้งแต่ช่วงเวลาแปดโมงครึ่ง
แต่ทางตำรวจนั้นไม่ยินยอมโดยเด็ดขาด
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไม่สามารถที่จะเดินเท้าไปได้
และต้องอยู่บริเวณจุดนี้นานกว่า สองสาม ชั่วโมง
หลังจากนั้นจึงมีความพยายามที่จะจัดทำกิจกรรม
อยู่บริเวณจุดนี้โดยเป็นการเผาพริกเผาเกลือ
ส่งให้ตำรวจนั่นเองนะครับแต่หลังจากนั้น
ก็เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นและเกิดการผลักดันกัน
ที่บริเวณกลางถนนดินสอนั่นเอง
ณจนถึงตอนนี้คุณผู้ชมครับภาพสดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
จากภาพจะเห็นได้นะคะว่าบริเวณด้านหน้าของผม
ตำรวจยืนเต็มแนวตอนนี้เรายังอยู่เพียงจุดนี้
เพียงบริเวณจุดเดียวนะครับไม่สามารถที่จะฝ่าแนวกั้น
เข้าไปอยู่บริเวณของฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมได้
จากทางตำรวจนั้นไม่อนุญาตให้ทีมข่าวฝ่าแนวกั้นเข้าไปแต่อย่างใด
บริเวณด้านหน้าของแนวตำรวจคุณผู้ชมครับ
จะเห็นกลุ่มมวลชนอีกกลุ่มหนึ่ง
ที่ตะโกนด่าทอตำรวจที่อยู่บริเวณจุดนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะมาทำกิจกรรมอยู่บริเวณจุดเดิม
ซึ่งเป็นต้นถนนดินสอได้แต่อย่างใด
ณตอนนี้ยังไม่ปรากฏเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นแกนนำมาอยู่บริเวณจุดนี้
ยังไม่สามารถรู้ว่าตัวของแก่นำนั้นไปอยู่ที่ไหน
แต่ตอนนี้ตำรวจนั้นสามารถยึดรถเครื่องขยายเสียงของกลุ่มผู้ชุมนุมได้แล้ว

และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการที่จะนำรถเครื่องขยายเสียงนั้นส่งกลับไปยังโรงพักใกล้เคียงนั่นเอง

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัว กลุ่มผู้ชุมนุมที่เป็นกาดและกลุ่มคนอื่นๆได้ประมาณสิบคน
ตำรวจนั้นได้รับบาดเจ็บจำนวนห้าคน
ซึ่งตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บนั้นนำตัวไปส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ณตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีการประกาศใดเกิดขึ้นนะครับ
ทางตำรวจนั้นตัดสินใจที่จะถอยร่นออกมาแล้วจากภาพสดที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ
ทางตำรวจก็พยายามที่จะถอยร่นออกเข้ามา
และทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็พยายามที่จะผลักแนวรั้วของตำรวจเข้ามาด้วย
จากภาพจะเห็นนะครับว่านู่นแนวรั้วของกลุ่มมวลชนนั้นจะเป็นทงสีเขียวลักษณะแบบนั้นนะครับ
นั่นคือแนวรั้วของทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเอง
แต่ทางตอนนี้อย่างที่บอกไปถ้าหาก นักข่าวจะเข้าไปด้านใน
ก็จะถูกทางตำรวจกันไว้ในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งเป็นตำรวจควบคุมฝุงชนนำมาอารักษาไว้อยู่บริเวณจุดนี้
ตรงนี้มีตำรวจหลายพันนายคุณผู้ชมครับ
ที่มาประจำการดูแลพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าที่ผ่านมา
ซึ่งทางกลุ่มมวลชนนั้นไม่สามารถใช้ถนนใดได้เลย
อยู่ที่บริเวณลานคนเมืองเพราะตั้งแต่เข้ามาอยู่ที่บริเวณถนนดินสอ
คุณผู้ชมครับทางตำรวจปิดทั้งหัวทั้งท้ายไว้
มีการตั้งด่านบริเวณโดยรอบพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
ทำให้ไม่สามารถที่จะออกไปบริเวณตรงจุดไหนได้เลย
คุณผู้ชมครับณจนถึงตอนนี้นับเกือบเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงแล้วนะครับ
ทางกลุ่มมวลชนนั้นยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนขบวนไปยังจุดอื่นได้
ยังคงทำกิจกรรมอยู่บริเวณเพียงถนนดินสอเท่านั้น
ซึ่งยังไม่แน่ชัดนะคะว่าทางตำรวจนั้นหลังจากนี้
จะยังคงอนุญาตให้กลุ่มมวลชนนั้นยังคงชุมนุมอยู่ที่นี่ต่อ
หรือจะมีการสลายการชุมนุมในช่วงบ่ายของวันนี้นั่นเองครับ